ที่รักไปที่รักมาสุดท้ายโดนหลอกไปซะแล้ว

แก๊งนี้มันเป็นแก๊งโรแมนสแกรม
แล้วมันหลอกนะผู้หญิงไทยเนี่ยเจอแบบนี้เนี่ย
ถ้าเกิดว่าเฉลี่ยนะวันละคนวันละคน
ตำรวจเขาทำคดีกันต่อเนื่องเลยจริงค่ะ
โดนกันบ่อยนะวิธีการหลอกก็เดิมนะ

ถูกต้องค่ะเออคราวนี้เนี่ยผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
คือคุณป้าแวววัยห้าสิบปีเป็นชาวบ้าน
ที่ตำบลทุ่งระยะอำเภอสวีของชุมพรเนี่ยนะคะมาหาตำรวจเลย
แล้วคุณป้าเนี่ยก็เอาหลักฐานการคุยผ่านข้อความแชทใน เฟซบุ๊ก
ในมือถือเนี่ยนะคุยกับชายหนุ่มชาวต่างชาติ
เขาอ้างแบบนี้ว่าเขาเป็นทหารหนุ่มอยู่ที่สหรัฐ
แล้วนอกจากนั้นไม่ใช่แค่ตัวเขาคนเดียวไง
ของแบบนี้มันทำกันเป็นขบวนการค่ะ
มีผู้หญิงไทยที่มาร่วมเป็นแก๊งต้มตุ๋นอยู่ในขบวนการนี้ด้วย
แล้วตัวป้าแววเนี่ยเขาก็แหมเสียรู้เจ้าแก๊งนี้ไป
นี่โอนตังไปให้แล้วเป็นแสนเหมือนกันนะ

อาริยาเมื่อกี้เธอยังพูดอยู่เลยว่าเขาจะโอนตังมาให้
ประมาณห้าถึงหกล้านจะส่งเงินมาให้

เอาเดี๋ยวฟังนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แววเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่ารู้จักกับผู้ชายชาวต่างชาติเนี่ย

แล้วก็ติดต่อคุยกันผ่านทางแชทข้อความในเฟซบุ๊ก

แล้วแหมข้อความที่คุยกันเนี่ย
เป็นการหยอดคำหวานหยอดคำหวานทุกวัน
แล้วก็บอกว่าเป็นทหารสหรัฐประจำอยู่ที่ซีเรีย
แล้วเมื่อสองวันก่อนทางฝั่งนั้นเขาก็บอกนะ

อยู่ในประเทศที่มีการสู้รบกันเนี่ย
ตัวผมไม่มีญาติพี่น้องพ่อแม่ก็ตายหมดแล้ว
เหลือแต่ลูกสาวคนเดียวเอางี้ละกัน
จะส่งตังมาจะส่งตังมาให้ป้าแวว
เพื่อที่จะสร้างบ้านแล้วพอสร้างบ้านเสร็จเนี่ย
เดี๋ยว I เนี่ยจะย้ายมาอยู่กับ you ที่ไทยแลนด์นะ
คือคุยเป็นภาษาอังกฤษกันเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายเนี่ยนะทางมิจฉาชีพเนี่ยนะเขาก็ส่งคลิปมาให้
บอกว่าเนี่ยไอส่งเงินมาให้ยูแล้วนะ
ดูสิมากับกล่องพัสดุแล้วคลิปนี้คุณผู้ชม
คลิปวิดีโอ ใช่ ถูกต้อง นี่คือในสนามบินเลยคุณผู้ชม โชว์ตังเป็นแบงค์ดอลลาร์เนี่ย ปึก แล้วก็มีเครื่องนับอยู่โอ้โห หลายแบงค์หลายใบเลยนะฮะ
ผ่านเครื่องนับตังค์ทีนี้ค่ะฝั่งทางป้าแววก็หลงเชื่อ
ว่าของมาถึงเมืองไทยแล้วเห็นไหมคือลงเครื่องบงเครื่องบินมาเลยอะ
ทีนี้เดี๋ยวทางทหารหนุ่มสหรัฐเนี่ยนะจะให้เพื่อนเป็นคนไทยเนี่ย
โทรหาติดต่อกับป้าแววนะเผื่อจะคุยกันง่ายขึ้น

ทีนี้มาเลยค่ะผู้หญิงอีกคนนึงก็เป็นแก๊งเดียวกัน
โทรมาบอกว่าเนี่ยค่ะคุณแววคะมีกล่องพัสดุเนี่ยนะคะติดอยู่ที่สนามบินในกรุงเทพค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาเอ็กซาเรย์แล้วข้างในเป็นเงินดอลลาร์เป็นปึกเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าแลกเป็นเงินไทยน่าจะประมาณ ห้าถึงหก ล้านบาทนะคะ
แต่ว่าตามกฎหมายไทยเนี่ยคุณแววรู้ไหมคะว่าจะต้องเสียภาษีนะคะ
เงินที่จะต้องเสียภาษีคือ สี่หมื่น บาท
แล้วก็จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอีกแสนสองค่ะ
รวมแล้ว สี่หมื่นบวกแสนสองเป็นแสนหกนะคะคุณแวว
ป้าแววเนี่ยนะเขาเป็นเจ้าของสวนยาง

ทีนี้พอได้ฟังแบบนี้ก็ตอนแรกนะโอนตังไปให้แสนนึง
เพราะว่าคิดว่าจะได้ห้าล้านหกล้านตามที่ทหารหนุ่มสหรัฐ
คนนั้นเขาบอกในแชทไงหลังจากนั้นโอนตังเพิ่มให้อีกหกหมื่น
เป็นแสนหกโอนผ่านชื่อบัญชีนางสาววราพรไป
เข้าใจว่าคงเป็นผู้หญิงที่คอยช่วยดำเนินการนี่แหละ
พอโอนตังไปแล้วก็ทักไปหาผู้หญิงคนนี้อีกว่า
เนี่ยฉันโอนตังไปให้แล้วนะแสนหก

บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีค่าทนายความอีกนะคะ
ค่าทนายความเนี่ยสองแสนห้าหมื่นบาทค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาแบงค์ดอลลาร์ออกมาจากทางสถานทูต

ฉันโอนไปให้ตั้งแสนหกแล้วยังจะมาเอาสองแสนห้า

เพื่อนบอกว่าเอ้ยอย่าไปโอนให้นะเนี่ยโดนหลอกแล้ว

พี่พูดภาษาภาษาเขาไม่ได้

มาติดต่อสื่อสารข้อมูลกับเรา
พูดกันง่ายค่อยคุยกันรู้เรื่อง
ครับ มัน พอเงิน

มันมาถึงเขาก็บอกมาบอกผู้ชายนะบอกทางบริษัทให้โทรมาว่าคุณเสียภาษีเท่านี้
ภาษีพอพอเสียภาษีเสร็จปุ๊บสี่หมื่นแล้วพอเราไปเสียเสร็จเขาว่า คุณต้องเสียค่าธรรมเนียม
เอาเงินออกอีกแสนสองค่ะ เอาอีกแสนสองพอไปเสียไปส่งโอนให้เมื่อเช้านี้ก็บอกว่าต้องเสียค่าทนาย เอาทนาย
เราเราเราเราไปโอนให้เมื่อไหร่ โอน ไล่ๆกันนะจ๊ะ
โอ้โหคุณป้าโดนหลอกให้โอนทีละขยักขยักนะฮะรวมเป็นแสนแสนหกนะ
ใช่ค่ะแล้ว นี่ยังไม่โดนไปอีก สองแสนห้าหมื่น ไม่งั้นเป็น สี่แสน
หนึ่งนะที่คุณป้าเอกใจก่อนนะฮะ
แต่เนี่ยมันก็เยอะแล้วนะแสนหกเนี่ยพอคือพอป้ามาแจ้งตำรวจ
ตำรวจบอกว่าโอ๊ยมาอีกแล้วมีแบบนี้ทุกวันจริงคุณป้า

ถ้าไปหลอกสิบคนนะเป็นล้านนะหลอกร้อยคนเป็นเท่าไหร่แล้วฮะ
คุณคิดดูนะตำรวจบอกว่าคดีแบบนี้นะมีทุกวันเฉลี่ย
คือเดือนหนึ่งสามสิบคดีก็วันละคดีวันละคดี

ตำรวจย้ำเลยนะคะบอกว่าแก๊งแบบนี้มันมีเยอะจริง
โรแมนสแกรมเนี่ยดังนั้นอย่าหลงเชื่อ
แล้วข้อความที่เขาจะทักมาเนี่ยคือแบบว่า my love honey

อย่าไปหลงคำหวานของเขานะฮะหลอกลวงมาแน่นะครับ

คุณนี่เครดิตดีให้กู้ได้ห้าแสนล้านหนึ่งอะไรเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อ
มิจฉาชีพที่มากับโทรศัพท์มือถือมากับโลกไซเบอร์ต้องระวัง
ส่วนกรณีของป้าแววเนี่ยเดี๋ยวตำรวจเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
คือหลักต้องตามจับผู้หญิงคนไทยนี่ก่อน
ที่อยู่ในขบวนการเนี่ยนะ ใช่นะฮะส่วนช่วง